วันนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายที่นะครับที่
จังหวัดขอนแก่นมีเหตุไฟไหม้รถบรรทุกขนส่งสินค้าขณะที่จอดติดไฟแดงอยู่นะครับก็ทำให้สินค้าเสียหายไปมูลค่ากว่า สามแสน บาทเบื้องต้นสาเหตุคาดว่าเกิดจากความร้อนของเครื่องยนต์ครับไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเร่งฉีดน้ำดับไฟที่กำลังลุกไหม้รถบรรทุกหกล้อ
บริเวณสี่แยกไฟแดงถนนเลี่ยงเมืองอำเภอเมืองขอนแก่น
ท่ามกลางกลุ่มควันที่พวยพุ่งออกมาจากตัวรถ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงจึงดับไฟได้สำเร็จ

สินค้าที่มีอยู่หลายประเภทมูลค่ากว่า สามแสนบาท

ก่อนเกิดเหตุกำลังนำสินค้าไปส่งที่อำเภอพล
แต่ขณะจอดรถติดไฟแดงตรงสี่แยก
คนขายพวงมาลัยตะโกนบอกว่ามีไฟไหม้
จึงเปิดประตูรถหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย

สาเหตุน่าจะเกิดจากความร้อนของเครื่องยนต์
จึงทำให้เกิดไฟลุกไหม้ดังกล่าว
ตำรวจและกู้ภัยพนมสารคามเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
บริเวณหน้าวัดแถวทานถนนสายพนมสารคามปราจีนบุรี
อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา
ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์สีขาว
ชนกับเสาไฟส่องสว่างพังยับเยิน
ใกล้กันพบนายอิทธิพลลาบรำอายุสิบเจ็ดปี
เสียชีวิตในสภาพคอหักมีบาดแผลถลอกตามร่างกาย

กับน้องชายขี่รถจักรยานยนต์มาจากจังหวัดปราจีนบุรีคนละคัน
และกำลังเดินทางกลับอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

แต่เมื่อมองกระจกหลังไม่เห็นน้องชายขี่ตามไป
จึงวนกลับมาดูก็พบว่า
ประสบอุบัติเหตุชนเสาไฟฟ้าเสียชีวิต
กล้องหน้ารถบันทึกภาพขณะรถเก๋งสีขาวขับไปตามถนน
แต่จู่รถสี่ล้อแดงกลับรถตัดหน้ากระทันหัน

คนข่าวเชียงใหม่พร้อมข้อความระบุว่า
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนห้วยแก้ว

แต่เจ้าของคลิปก็โพสต์ไว้เป็นอุทาหรณ์

เพราะมาเกิดเหตุลักษณะนี้ขึ้นบ่อยครั้ง
อีกหนึ่งเส้นทางที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งและมีผู้สังเวยชีวิตไปแล้วหลายศพ
นั่นคือทางหลวงหมายเลข สิบสอง สายแม่สอดตาก โดยเฉพาะช่วงดอยรวก ดอยมูเซอร์
ที่มีความลาดชันสูงแม้ที่ผ่านมาจะมีการขยายผิวจราจร
และปรับลดความลาดชันเกือบตลอดสาย รวมถึงตั้งจุดเช็คพอยต์
เพื่อตรวจจับรถที่ใช้ความเร็วแต่ก็ยังมีการใช้ความเร็วสูง
ล่าสุดที่ประชุมคณะอนุกรรมการจัดระบบการจราจรทางบกจังหวัดตาก
กำหนดให้รถบรรทุกที่จะวิ่งขึ้นดอยรวกดอยมูเซอร์
ใช้ความเร็วได้ไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
รถยนต์ทั่วไปวิ่งได้ไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งจะเริ่มบังคับใช้ตั้งแต่ สี่ มิถุนายนนี้เป็นต้นไปครับ